เจอน้ำทะเลหนุนสูงด้วยระดับน้ำล้นตลิ่งหลายจุดนะครับมีกำแพง
ปูนของชาวบ้าน ที่สร้างเอาไว้กันน้ำเนี่ยต้านแรงดันน้ำไม่ไหวนะฮะ
ทะลักเข้าท่วมพื้นที่เลยนะครับ
ไหลทะลักเข้ามาแบบนี้เลยฮะนี่จากข้างนอก คือข้างนอกเข้ามาข้างในนี่เห็น
แป๊บเดียวเนี่ย น้ำสูงขึ้นมาอย่างนี้เลย
ไม่สูงเท่าข้างนอก
แป๊บเดียวทะลักเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดในร้านขายของชำที่ตะบนเกาะเกร็ดนะฮะ

คือตามเก็บข้าวของกันแทบไม่ทันนะครับ
ค่ำเมื่อวันก่อนนะฮะ

ทางเจ้าของร้านบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถูกน้ำท่วมแบบนี้ทุกปีนะครับ
ตัดสินใจก่อกำแพงปูนกันน้ำเอาไว้
ยกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยขึ้นที่สูงเอาไว้นะฮะ
ทำแบบนี้ทุกปีเวลาหน้าน้ำ
แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่กำแพงถูกแรงดันน้ำเนี่ยดันจนพัง
น้ำก็เลยไหลเข้าท่วมร้านเข้าท่วมบ้านอย่างรวดเร็ว
พวกนี้ลอยแล้วก็เนี่ยชั้นชั้นนี้พี่ตอนแรกอยู่ประมาณนี้เลย
พอพอน้ำมันถล่มเข้ามา ทั้งทรายทั้งปูนเนี่ยครับที่มันแตกมันก็โดนซัดเข้ามา
ชนเนี่ยชั้นเนี่ยเลื่อนขยับไป เมตรหนึ่งอะพี่
ผมถึงบอกไงว่าถ้าสมมติตอนนั้นผมขายของอยู่ตรงนี้นะ อันตรายแน่
เพราะความแรงของน้ำ เพราะน้ำข้างนอกมันสูงอะ ใช่ใช่ สูงสูงพี่ตอนนั้นโอ้โหตอนนั้นน่าจะ
คือตอนนี้กรมชลประธานปรับเพิ่มการระบายน้ำออกอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่พื้นที่เหนือเขื่อนก็ยังได้รับความเดือดร้อนอยู่
ชนบ้านสวนลำไยในตำบลบางหลวง น้ำท่วมทหารชาวบ้านต้องช่วยกันกรอก
ทรายใส่กระสอบอะค่ะทำแนวกั้นน้ำทำเป็นทางเดิน
ก็ต้องช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วนนะคะ คลองชลประทานชัยนาทอยุธยาในตำบล ครับ
ชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีห่างจากสถานีสูบน้ำ
บางโฉมศรีขึ้นไปทางเหนือหนึ่งกิโล คันกั้นน้ำขาด น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเลยค่ะ ไร่นาน้ำท่วมนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งให้ทางกรมชลประทานนำเครื่องจักรกลหนักลงพื้นที่
ต้องตอกเสาเข็มหย่อนบิ๊กแบ็กจุดที่คันดินพัง
เนี่ยค่ะจะได้บรรเทาความเดือดร้อนบรรเทาความเสียหายหน่อย หนักนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สองร้อยชีวิตค่ะเถียงกันอยู่ที่ประตูระบายน้ำบางกุ้ง ครับ
สองกลุ่มเถียงกันเกรงว่าเจ้าหน้าที่จะปิดประตูระบายน้ำ
ไม่ยอมให้น้ำเข้าพื้นที่ทุ่งรับน้ำซึ่งจะทำให้พื้นที่ตอนบนถูกน้ำท่วมหนักกว่าเดิม
ตำรวจฝ่ายปกครองต้องมาเคลียร์ต้องมาเฝ้าระวังค่ะ
ก็ต้องประสานทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานมาเป็นคนกลางในการเจร
จา ถ้าจากปี ห้าสี่ เทียบกันว่าปี ห้าสี่ เนี่ยบ้านเราท่วมพื้นชั้นสองนะครับ
ขอย้ำว่าพื้นชั้นสองนะครับประมาณร้อยกว่าหลังคาเรือน
แต่ปีนี้ท่วมกว่า สามร้อย กว่าหลังคาเรือน ถ้าน้ำมันลดไปอีก ห้าสิบ เซนเขาอยู่ได้
แล้วเขาก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการยกพื้นเพิ่ม แต่ถ้าเกิดคุณมาปิดน้ำ
แล้วคุณจะช่วยอะไรเราล่ะ ผมไม่ต้องการเงินการทอง
แต่ว่าการบรรเทาจิตใจเนี่ยมนุษย์คนเราเนี่ย
มันต้องการบรรเทาจิตใจช่วยกันที่ผมปล่อยไปเนี่ย
แต่ว่าบอกให้ปิด เราเดือดร้อนครับ ทางในอำเภอบางบานนะคะ
ร้อยตำรวจรีหญิงสายสุนีไกรนาราก็มาช่วยเจรจาสามชั่วโมงกว่า

ขอให้ชาวบ้านยอมกันคนละครึ่งทาง
เปิดประตูระบายน้ำบางกุ้งที่หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตร

แล้วก็เดี๋ยวอีกเจ็ดวันมาประเมินสถานการณ์กันอีกที
ขอนแก่นค่ะต้องพายเรือไปเก็บฟืนกันนะคะ
แล้วมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านนี่เรือล่ม
น้องศกปลาเข็งนะคะที่บ้านหลุบคาตำบลกุดเขามันจาคีรี
ต้องกอดต้นไม้รอความช่วยเหลือค่ะ
ก็ชาวบ้านที่ไปช่วยก็เรือล่ม
ลอยคอไปติดต้นไม้ต้นเดียวกันอีกสามคน
จากหนึ่งคนเป็นสี่คนนะคะ
คนก็พยายามจะไปช่วยอะเนาะ
คือญาติคนหาปลาเขาผิดสังเกตค่ะ

เลยแจ้งร่วมกับตันยูให้มาตรวจสอบนะคะ

ถึงพบว่าไปเกาะอยู่กับต้นไม้น้ำเชี่ยวน้ำวนด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเกาะกับต้นไม้ต้นเดียวกัน
กับที่ชาวบ้านเกาะอยู่สี่คน
เลยมีเจ้าหน้าที่ด้วยชาวบ้านด้วยสิบสามคนค่ะ

เจ้าหน้าที่ชุดแรกเอาไม่อยู่ช่วยไม่ไหวนะคะ

ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
นี่ขอนแก่นใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ
คือทางทางสายของกรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีเนี่ยนะฮะ
เข้ามาทางสายทางภาคกลางที่เขาระบายน้ำแล้วนะ

แม่น้ำชีแม่น้ำมูลเนี่ย เขาจะไหลมาเพื่อไปลงแม่น้ำโขง
เพื่อจะระบายน้ำออกไปเนี่ยด่านสุดท้ายของทางภาคอีสานเนี่ย
คืออุบลรัชธานีนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าขอนแก่นยังท่วมเนี่ย
ไล่มาเนี่ยมหาสรคามร้อยเอ็ดแล้วมาถึงอุบล ถ้าขอนแก่นยังไม่แห้ง
อุบลก็ต้องรอรับน้ำเป็นจุดสุดท้ายก่อนลงแม่น้ำโขง
ตอนนี้อุบลก็หนักนะครับทุกผู้ชมครับ ที่อุบลมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งวินาทีชีวิตจ
จริงแล้วต้องเตือนกันจริงนะฮะจุดที่น้ำท่วมสูงเนี่ย
อย่าไปประมาท นี่เด็กวัยรุ่น สามสี่ คนเขาลงไปเล่นน้ำกัน อืมค่ะ
นี่น้ำอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ โชคดีชาวบ้านเขาเห็นเขาโยนกะลอนไปให้เกาะนะฮะ
ลองไปดูนะฮะ ไปเลยค่ะไปเลยไม่ต้องถามคนอื่น มุ่งหน้าไปพุ่นเลยค่ะ เบา บ่เพิ่นเมื่อมาถามทางนี้บ่
เด็กวัยรุ่นลงไปเล่นน้ำกัน สามสี่ คนฮะเห็นน้ำอย่างนี้คิดว่าจะไม่เป็นอะไร
โอ้ยอันตรายมากนะ จมไปคนนึงฮะ เพื่อนพยายามจะช่วยกันเนี่ยฮะ
สุดท้ายเนี่ยโชคดีมาก มีรถกระบะขับผ่านมาเขาเห็นเขาก็มีกะลอนน้ำมัน
เขาก็เลยโยนเอาไปให้เกาะเอาไว้นะฮะ รอดชีวิตกันได้อย่างหวุดหวิดนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่แถวพื้นที่อำเภอเคืองในนะฮะ คุณแตงนะเจ้าของคลิปนะบอกขับรถตามรถกระบะคันนั้นมาพอดี
เห็นจุดถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาตะโกนให้ช่วยกัน ก็เลยมาช่วยกันนี่ฮะ
คนขับกระบะก็เลยเอาถังกะลอนเนี่ยที่ปกติเอาไว้ใส่น้ำมันเนี่ย
ไหว้ไปหาวัยรุ่นคนที่กำลังจะจมน้ำนะ จะหมดแรงแล้วด้วยเนี่ยฮะ
สุดท้ายเนี่ยคว้ากันได้ทันนะครับคุณแตงบอกว่าจริงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันคือทุ่งนานะฮะ
แต่ตอนนี้ถูกน้ำท่วมฮะ กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดไปแล้ว
เลยอยากฝากเตือนว่ามันอันตรายจริง
ด้วยช่วยด้วยคนจมน้ำเขาก็ขี่เลยไปแล้วค่ะแล้วเขาก็ย้อนเขาก็ถอยหลังมาสงสัยเขาจะถอยหลังมาล่ะค่ะเขาถึงบอกว่าครั้งแรกเขาก็ลังเลว่าเขาจะจอดไหมทีนี้พอเขาจอดแล้วเขาเห็นเขาก็เลยไปเอาถังน้ำมันในรถเขาที่เขาจะไปเติมไปซื้อน้ำมันอยู่ที่อำเภอเขื่องในไปใช้เขาก็ได้เอาถังตัวนั้นน่ะ
เอาเชือกมัดแล้วก็ไปช่วยเด็กค่ะ
อยากจะเตือนเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันเยอะน้ำมันไหลแรง
แล้วก็ไม่อยากให้ใครไปเล่นคือไม่อยากจะเห็นการสูญ
คุณแตงบอกว่าพอโพสต์คลิปเพื่อเตือนภัยไปเนี่ยนะฮะ
คุณแม่ของวัยรุ่นชายที่กำลังจะจมน้ำแล้วก็ช่วยกันทันเนี่ย
ได้พิมพ์เข้ามาขอบคุณ
บอกว่าลูกชายเนี่ยปกติเรียนอยู่กรุงเทพนี่เพิ่งกลับมาบ้านแล้วน้ำท่วม
ก็เลยออกไปกับเพื่อนโดยไม่รู้ว่ามันอันตรายหรือว่าลึกแบบไหนอะไรยังไง
คุ้นชินยังไงเนี่ยมันก็โอ้โหมันก็ลำบากอยู่ดีอะค่ะ

ครับผมไม่น่าจะออกไป
ไฟ เหื่อย่นออกไปครับ

ชาวบ้านสิบเจ็ดหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อน
น้ำท่วมสูงเป็นเมตรแล้วน้ำเชี่ยวด้วยค่ะ

เดี๋ยวดูบ้านคุณลุงท่านนี้ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
อยู่กับคุณพ่อที่ตาบอด
ก็ต้องเทียวไปเทียวมาระหว่างหมู่บ้าน

ก็ต้องตัดสินใจพาคุณพ่อที่ตาบอดนะคะ
ไปอยู่กับญาติที่หมู่บ้านอื่น ครับ รอบนี้นักนาสะหัดแห้งบ่ หนักครับที่ใจกูนี่
อีก หกสองใส่กูนี่อีกวันนี้มันขึ้นมาสูงอย่างมัน ฮะ เพียง งามขา ครับเดี๋ยวนี้มันขึ้นมาสูงแล้ว ซ้ำเจ้าอยู่นี่แหละ เออ หกสอง สำใด ที่งามขา ขึ้นซ้ำซ้ำเอิกแล้ว สิออกไปไปใส่ผ้าใส่ที่จังใดสั่น ขั้น ไปเอาน้ำมันก็แห้งพร้อม ก็คอยข้านไปนี่แหละ ย่าง ไปย่างไปนี่แหละ ครับผมคอยไปพ่อก็ตาบอดกับเลยยากลำบาก ครับเธอปล่อยแล้วขึ้นไปถึง อ๋อพาพอตาบอดพร้อมอ๋ อ นี่คุณพ่อตาบอด โหน่าเห็นใจ จริงๆนะคะ
ก็ต้องอยู่ตรงนี้ทิ้งบ้านทิ้งพ่อไม่ได้ฮะ คุณบินบรือฤทธิ์และอาสากู้ภัยมูลนิธิ

บอกกับทีมข่าวว่าปัญหาและอุปสรรคของการทำงานก็คือ

ริงค่ะ หลังจากแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกัน

แล้วมันก็จะไหลไปรวมท่วมกับพื้นที่อื่นของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แต่ก็ต้องช่วยเหลือชาวบ้านให้สุดความสามารถที่จะช่วยได้ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่อพยพ ของที่เรามาเนี่ยเราก็บางทีมันขนาดเราเผื่อมาแล้วเป็นสิบยี่สิบบางทีบางทีไม่พอ
เพราะพอเรารู้สึกว่าโหเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ถึงเขาจะอยู่ข้างในเราก็อยากจะให้เขาเหมือนกัน
แล้วก็อุปสรรคจริงๆว่า เรื่องกระแสน้ำที่ที่มันแรงเราจะเห็นอยู่
แล้วก็มีข่าวที่กู้ภัยต่างที่ก็มีเรือล่มเรือชนนู่นชนนี่
เราก็พยายามที่จะเซฟตัวเองให้มากที่สุด
เดี๋ยวไปดูรอบนอกเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ
ก็มีน้ำท่วมสูงสักประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
ถนนบุรพาถนนด้านในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ครับ
ก็ยังยังพอไหวอยู่แต่ว่าด้านข้างมันก็ท่วมอะค่ะ
ย่านการค้าอะไรก็น้ำท่วม โหน้ำเยอะจริงๆนะคะ
คือปกติทุ่งนาตอนนี้เป็นทะเลสาบน้ำจืดหมดแล้ว
ส่วนถนนเลี่ยงเมืองทางฝั่งทิศตะวันออกจากตำบล กุดลาดอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ซึ่งเป็นเส้นทางข้ามแม่น้ำมูลไปที่บ้านบัวท่าบัวเทิงเขตอำเภอวารินชำราบ
เป็นถนนสายสุดท้ายที่เชื่อมตัวเมืองอุบลกับอำเภอวารินชำราบ
น้ำก็ยังต่ำกว่าผิวถนนเล็กน้อย
คือตรงนี้สำคัญนะคะคือถ้าน้ำท่วมตรงนี้นะ
การเดินทางเข้าออกอำเภอวารินชำราบจะถูกตัดขาดทันทีเลยนะคะ

ตรงนี้เลยต้องป้องกันกันแบบเข้มข้น
โรงพยาบาลก็สำคัญโรงพยาบาลวารินชำราบน้ำลดลงบ้างแล้ว
แต่ก็ต้องมีกระสอบทรายวางเป็นแนวป้องกันน้ำท่วม
เพราะไม่มั่นใจว่าการระบายน้ำจากเขื่อนอุบลรัฐจะทำให้น้ำท่วมซ้ำอีกหรือเปล่า
ส่วนการให้บริการประชาชนตอนนี้ก็สามารถให้บริการประชาชนในพื้นที่ได้ตามปกติแล้วนะคะ

คือวันนี้ผมคุยกับทางทีมกรุ๊ปในรายการเปิดปากนะ
บอกว่าที่อุบลเนี่ยอย่างน้อยอีกสองสัปดาห์
เพราะอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะใช้เวลาในการระบายจากขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดน้ำจากทางนั้นจะลงมา ค่ะไหล มา
เพราะฉะนั้นอุบลเนี่ยอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยแน่นอนท่วมขังอย่างนี้
และอีกหนึ่งสัปดาห์สำหรับน้ำจากจังหวัดอื่นที่ลงมาถึงก่อนจะออกแม่น้ำโขง
ซึ่งกว่าจะแห้งสนิทจริงก็คงอีกสองเดือนได้